วินาทีมีค่าต่อชีวิตโดยเฉพาะตอนที่อยู่บนท้องถนนนะครับ
เพราะว่าเรานำเสนอคลิปไปแล้วโลกโซเชียลเขาเผยแพร่กันไปแล้วนะฮะ
กรณีของรถฉุกเฉินเปิดไซเลนขอทาง
เป็นรถพยาบาลจะพาผู้ป่วยไปส่งโรงพยาบาล
แต่ปรากฏว่ารถคันหน้าซึ่งเป็นรถเก๋งสีขาวไม่ยอมหลบทางให้
แช่อยู่เลนขวาตลอดเวลา
ทีมข่าวของเราก็ลงไปตรวจสอบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหนอย่างไร
และสุดท้ายผู้ป่วยที่อยู่ในรถฉุกเฉินอาการเป็นอย่างไรบ้าง
สรุปแล้วผู้ป่วยในรถฉุกเฉินเสียชีวิตนะ เสียชีวิตนะครับ
นี่แหละฮะเหตุการณ์ที่รถเก๋งสีขาวที่วิ่งขวางอยู่ด้านหน้ารถฉุกเฉิน
ที่เขาพยายามที่จะขอทางและเปิดไซเลนไว้นะครับ
ทั้งที่เลนซ้ายก็ว่างแต่ว่ารถคันสีขาวไม่ยอมหลบให้สักทีนะครับ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่พูดคุยกับพนักงานขับรถฉุกเฉิน
ซึ่งเป็นรถพยาบาล คือนายจุมพฤษดวงสิริ
คุณจุมพฤษก็เล่าให้ฟังว่าได้ขับรถฉุกเฉิน
นำตัวผู้ป่วยอาการโคม่าต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ
เพราะว่าเสี่ยงหัวใจจะหยุดเต้นตลอดเวลา
เพื่อนำส่งโรงพยาบาลศูนย์สระบุรี
แต่ขณะที่วิ่งมาตามถนนมิตรภาพจังหวัดสระบุรี

มีรถเก๋งคันสีขาวที่เห็นในคลิปนี่แหละครับ
วิ่งบนช่องทางขวามาตลอด
แม้ว่าตัวคุณจุมพฤษเองนะฮะ
จะเปิดสัญญาณไฟหรือว่าไซเลน

แต่รถสีขาวคนนั้นไม่ยอมหลบเบี่ยงซ้ายให้สักที

ถึงจะหลบให้รถพยาบาล
แล้วก็ตัวคุณจุมพฤษเองก็รีบขับรถพยาบาลนะฮะ
ส่งผู้ป่วยจนถึงโรงพยาบาลศูนย์สระบุรี
แต่ว่าผู้ป่วยเสียชีวิตในเวลาต่อมา
นะครับ ก็สัญญาณไฟสัญญาณเสียงนะครับกระพริบไฟให้แล้วครับ
แต่เขาก็ยังตีขวาคู่เข้ามาอยู่

ครับกิโลกว่าแล้วหลังจากนั้นเขาหลบให้

ก็อยากจะฝากบอกผู้ที่ใช้รถใช้ถนนบนท้องถนนนะครับ
ถ้าเห็นรถฉุกเฉินหรือว่าเห็นรถกู้ภัยกู้อะไรเนี่ย
ที่เขานำผู้ป่วยไปส่งนะครับ
ก็ขอความกรุณาช่วยหลบให้เขาสักนิดนึงนะครับ
เพราะว่าในขณะนั้นน่ะมีผู้ป่วยที่จะต้องการรักษาเร่งด่วนนะครับ
อยากจะขอให้ช่วยหลบสักนิดนึง
จะได้ผู้ป่วยจะได้มีชีวิตรอดปลอดภัย
ขอความกรุณาทุกท่านที่ใช้รถใช้ถนน
ถ้าเผื่อเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องของท่าน
ก็ให้คิดถึงหัวอกเขาหัวอกเราเหมือนกัน

คนที่ไม่หลบคนที่ไม่รู้ใช้ไม่รู้ได้ไหม

เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราเห็นนะเวลารถฉุกเฉินมา
แม้กระทั่งรถติดทุกคนหลีกซ้ายหลีกขวาให้หมดเลยนะ
หลังจากที่มีการนำเสนอข่าวเรื่องนี้บ่อยครั้ง
แล้วในหลังจากนำเสนอข่าวเราก็จะมีการแนะนำว่า

ปรากฏว่าทุกคันค่อยเบี่ยงซ้าย
ไปแบบจี้ติดตูดคันหน้าเลยนะ

จนกระทั่งสามารถที่จะเปิดเส้นทางให้กับรถฉุกเฉินได้
คือเราหลบทั้งซ้ายหลบทั้งขวาเรียบร้อย
รถฉุกเฉินไปได้โอ้โหนี่แหละฮะ
บางทีเราเห็นเราก็ปลื้มใจ

แล้วก็เห็นทุกวินาทีที่ผ่านไปมีค่าต่อชีวิตทั้งนั้นเลยนะครับ